เดี๋ยวให้ดูความน่ารักของหนุ่มแบงค์วงแคลชหน่อย ครับ

รู้ไหมว่าแฟนคลับเขาเพิ่งสูญเสียคนรักไป

แล้วพี่แบงค์ร้องไห้ค่ะลองฟังนะ

เห็นไหมคือแฟนคลับเพิ่งสูญเสียคนรัก
แล้วก็มาดูพี่แบงค์เล่นดนตรี

เขียนเพลงมาค่ะขอเพลงมา

เพราะว่าเห็นจดหมายขอเพลงแล้วใช่ไหม
แล้วในคลิปเนี่ยพอร้องให้แล้วอะ
คือเรียกแฟนคลับคนนั้นให้มาหา
แล้วก็จับมือให้กำลังใจ

คือเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของการเพิ่งสูญเสียนะคะ
เป็นความประทับใจเป็นความซึ้งนะ

นึงเนี่ยนะโอ้โหเปิดกันนะ

คือผมว่าไม่ใช่เฉพาะแฟนคลับคนที่คนที่เกิดความสูญเสียหรอก
ทุกคนในที่อยู่ตรงนั้นอารมณ์มันร่วมไปหมด